รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โหแต่ละข่าวนะ
มันเด็ดขาดจริงเลยอะ

อยู่คู่คนไทยมาตั้งหกสิบเก้าปีแล้ว

อ๋อโอเคโอเคโอเค แต่ไม่ใช่ให้ดูตรงนั้น ให้ดู

อุ้ย เจ้า อะไรวะ อะไร
อะ พระเจ้า เฮ้ย เฮ้ย

เจ๊เป็นเจ๊เจ๊มีผมงอก
ไม่ต้องเสียงดังนะเดี๋ยวมันตกใจ

หลังจากนี้นะต้องรีบปิดร้านเร็วนะ

ถ้าขนาดคุกยังแหกแล้วคิดดูเจ๊

เฮ้ย นี่เจ๊เห็นข่าวนี้ยังเนี่ย

สองพันสิบเก้า โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันทำตัวแบบนี้วะ

นี่อ่านแต่ ต้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นหมอผมเรียกมันว่าไอ้หมอนี่คือ เป็นหมอด้วยเหรอ
มันไม่ได้เป็นหมอเป็นหมอเป็นหมอ ไม่ได้เป็นหมอเจ๊ เข้าใจเปล่าเจ๊ เขาเรียกแทนตัว เขาเรียกแทนตัวไอ้เบิร์ดนี่เจ๊นะ เออ ทำไม
ฟังอะ นี่ผมอ่านนี่ข่าวนี้เป็นประโยชน์นะรู้ไว้ดี
โมโหอะไรเหมือนฤาษีตาไฟเลยแดงก่ำเลยอะ เนี่ยแต่ไอเนี่ย มันติดคุก ทำไม
ดีลักทรัพย์ นี่เขาตัดสินปีหกเดือน เข้าไปติดคุกได้เดือนครึ่ง เฮ้ย

นี่โดนไล่ออกจากคุกเลยคราวนี้เลยหมดโอกาสติดให้ครบปีหกเลย

เสียประวัติเลยมึงตอนนี้ถ้ามึงผิดอีกที่นั่นเขาก็ไม่ให้มึงติดแล้วไอ้ เอาแล้ว
โง่ แล้วทีนี้มันจะไปเข้าคุกไหนได้เรื่องมันถึงการซวยแล้วมึง
ไว้นะลูกหลานมันนามสกุลเดียวกับมันนะนะ
ถ้ามีความผิดก็ไปติดคุกนั้นไม่ได้แล้ว

น่ะ ไอ้นี่ มันโอย เสีย นี่ไงชั่ว แท้ โอ้ยคน เราเนอะ

เผื่อ เจ๊กลับคนเดียวอย่างเงี้ย ระวังโจรเจิญจะไปโอ้โหแล้วเจ๊แบบเจ๊ ระวัง ใช่

ไม่ขาดใจเออระวังนะเจ๊เดี๋ยวฆ่าข่มขืนนะ
น่ากลัวจังเลยอะว่าแล้วก็เตรียมเก็บของ
เฮ้ยอะไร ทุกคนหยุดนี่คือการปล้น

พวกเราดูดูดูแลเจ๊ด้วย

ยังไงอะ ลองคิดดูนะ

มาเงี้ย เอ็งก็จำหน้าข้าได้ถูกไหม

แล้วทำยังไงถึงจะจำไม่ได้อะ

เนื้อตัวไม่มีอะไรมีค่าเลยเหรอ เออใช่

อย่าไปบอกตำรวจนะเว้ย แก

จิต ไอ้เจ๊มันไปยัง มันไปยัง เจ๊เป็นไงบ้าง

แต่สามคนเนี่ยออกไปจากที่นี่ซะ

เก็บของแล้วออกไปจากที่นี่ ซะ เอ้า เจ๊ไม่ดีเลยเจ๊ตายคนเดียวพวกผมรอดไม่ชอบเหรอ เออแล้วใครดูร้านนะเจ๊ เออถ้าคืนอยู่กันครบเดี๋ยวก็มั่ว

มันได้รองเท้าเจ๊ไปได้ไง เฮ้ยไม่ อะไรอะ

ไปออกไปจากที่นี่ซะ
รุลภารคมศาสตร์ปลายจากกอนไกล

คุณรอนภัทรพล
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ

นี่หัวบันไดบ้านยังไม่แห้งเลย

ง นี่
ไหนเรียกลูกสาวมาดิ

อันเนี้ยถูกสุด ของผมถูก กว่า อัน นี้ถูกสุด อันนี้ ถูกสุด เดี๋ยวครับ เฮ้ย ผม ถูกกว่าเฮ้ยของผมถูกกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแล้วเชือกสามแบบนี้ ถูกที่สุด ครับ แบบไหนราคา อะนี่เชือกทั้งสามแบบ นะ
ของพี่บอลนี่เชือกอะไร ค่ะ นี่คือเชือกไนลอน ยาวสิบเมตรราคา
ไม่แพงครับเจ๊ เวลามีเชือกอันนี้อย่าเอาไปไว้ในรถนะ เชือกใน เพราะอะไรฮะ
ร่อนเดี๋ยวรถร่อน ดีเลย ทำไม

ข้อมูลเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแต่เรื่องใคร
ถูกกว่าไม่ถูกต้องค่ะจะต้องเดาเองว่าเชือกทั้งสามแบบนี้แบบไหน

ข้อที่หนึ่งของคุณรอนค่ะมูลค่า สองพัน บาท
ครับผมจะบอกว่าพอผมเห็นเนี่ยคือตอนแรกเนี่ย

ทีนี้ผมก็ต้องมาคิดแล้วต้องให้พี่นุ้ยช่วยผมคิด
ว่าถ้าถ้ามาเป็นสามเนี่ยผมก็เลยคิด
ว่าอันเนี้ยเขาน่าจะเอามาหลอกเรา ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะไม่ใช่ นะครับ ผมตัดข้อสองทิ้งก่อน แล้วก็เลยคิดว่าจากตัว ค่ะ ตัดทิ้งไป ตัดทิ้งไปอ่า ค่ะ
ตัว texture นะครับ เดี๋ยวจับก่อนใช้ความรู้สึก ค่ะ อันนี้น่าจะทำยาก ต้องมาทอ ใช่ อันนี้นุ่มนะครับ เหมือนเป็น ผ้า อันนี้มีความนุ่มไหมฮะ ดูคุณ

เชือก เชือกไนล่อนเนี่ยน่าจะถูกกว่า

ข้อแรกถ้าตอบผิดข้อแรกกลับบ้านเลยค่ะ

ค่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่เชือกไนลอนที่คุณรอนเลือกค่ะ

เชือกฟางห้าสิบเมตรสามม้วนที่คุณลอนไม่ได้เลือกค่ะ
และราคาเชือกฟางห้าสิบเมตรสามม้วนอยู่ที่

ข้อแรกผ่านฉลุยค่ะเชือกไนลอนเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

ไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะคุณรอน

ข้อต่อไปถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

อันนี้คือเป็นซุปก้อนยี่ห้อขนอ

แน่นอนครับผมเพราะเราอยู่ดาวคะนอง
นี่คือซุปรสไก่ก้อนแพ็คสิบสองก้อนครับ ค่ะ

ของน้าก็เป็นคนอรสเห็ดหอม ค่ะ แพ็ค ซุปเห็ด

ค่ะ ของผมซุปหมูก้อนครับผม

คนอฮะคนออันนี้ถูกกว่าครับ

แพ็คสิบสองก้อนเหมือนกันแต่ว่าแตกต่างกันที่รสชาติ

ซุปเปอร์นอทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะเข้าไปคึกคะนองกันด้านในเลยค่ะ

คิดก่อนดีกว่าว่าถ้าเกิดจาก สาม สูตรนะครับ

เพราะฉะนั้นราคามันจะสูง แต่ว่าไก่นี่ก็บินได้นะคะ

ครับ

ก็แบบข้าวกะเพราหมูสับ
หรือว่าปกติผมกินหมูเนี่ย

รสชาติของตัวแบบ ตัวคนอด้วยครับหมูไก่เนี่ยนะ

ผมคิดว่าถูกสุดครับ เนาะพี่นุ้ย ถูกสุด

อู๊ดอู๊ดถูกกว่าเอกอีเอกเอก
งั้นเป๊กจะเฉลยสิ่งที่คุณรอนเลือกค่ะขนอรสหมู แพ็คสิบสองก้อนที่คุณรอนคิดว่าถูกที่สุด เอามาดู
ราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปด
ราคาคือซื้อสบายมากงั้นเรามาดูที่เห็ดหอมก้อนค่ะ
อันนี้แพ็คสิบสองก้อนเหมือนกันแตกต่างกับที่รสชาติราคาต้องแพงกว่า ยี่สิบแปด บาทค่ะและราคาอยู่ที่แพงกว่าครับ ผมว่าแพง

บาทเดียวอะ
บาทเดียวดูเพลิน อะไรไม่เกิน เมีย งู อะไรไม่เกิน เมีย

โอ้โห
ไก่กับเห็ดหอมราคาเท่ากันหมูเป็นรสชาติที่ถูกที่สุดค่ะ

เก่งมากเลยตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะคุณรอน สี่พัน บาท

ไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ
แต่ว่าคำถามยังน่ารักเหมือนเดิมค่ะถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ
นี่คือ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความหอม
นอกจากหอมแล้วยังมีส่วนผสมของขมิ้นด้วย นะคะ ครับ

ขมิ้นนี่เป็นมีสีอะไรฮะ
เป็นออกสีเหลืองๆ สีเหลืองใช่แล้วนะคะ

ต่อมาค่ะเป็นสบู่โพเทคไทเทอราปีมะขามขมิ้นธนาคารสามสิบกรัมหกก้อน
ต่อไปค่ะสบันงาครีมอาบน้ำสูตรขมิ้นผสมน้ำผึ้งสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ

ถามเลยค่ะว่าสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

อันนี้เอาไว้อาบน้ำได้ล้างหน้าได้อันนี้อาบน้ำอย่างเดียว
ครับผม นะคะ อืมผมคิดว่า ผมตัดก่อนเลยตัดไอ้ข้อสามนี่ไปก่อน
เพราะว่ามันดู แบบเป็นครีมอาบน้ำมันดูมีมูลค่าที่แบบเยอะที่สุดนะครับครีมอาบน้ำอ่า
จากลักษณะครับพอเห็นแล้วความรู้สึกมันบอกว่า มันเป็นเบอร์หนึ่งอะ
แวบแรกฉาย แวบแรกแวบแรกเพราะว่ามันด้วยตัวขนาด
ยืนยันเลยไหมคะว่าจะตอบแล้วว่านี่คือสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ขอ ยืนยันเลยครับผม
งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันที่สามค่ะที่คุณรอนไม่ได้เลือกสบู่เหลวค่ะ

สบันงาครีมอาบน้ำนะคะราคาอยู่ที่ แปดสิบเก้าบาท

หมายเลขดีด้วยนะคะหกสิบเก้าบาทค่ะต้องถูกกว่าหกสิบเก้าบาทค่ะและราคาอยู่ที่
ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น
หมื่นห้าพัน บาทค่ะแต่คำถามยังน่ารักเหมือนเดิมค่ะ
ถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

สวัสดีครับลุง เอา แล้ว ถ้าสำเนียงอย่างนี้แม่ หวัดดีหวัดดีไอ้หนู มาทำไม แต่เช้าเลย
นี่มาตามหาใครครับลุงเนี่ยมาจากไหนเนี่ย

เลยสุพรรณไปหน่อยเป็นสุมื่น เออ อ๋อ

ยังอุตส่าห์วนกลับมาโดนซะได้
ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อ
และคำถามข้อที่สี่จะเป็นอะไร